จนลุงคำไผ่เนี่ยเสียชีวิตไปคุณผู้ชมคือสรุปแล้ว
มันจะเป็นการตีท้ายครัวจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องยาเสพติดอันนี้ยังไม่ชัดเจนแต่ที่แน่ๆเมื่อวาน

ตำรวจต้องห้ามไว้ไม่อย่างนั้นพุ่งเข้าไปแน่ครับ
เป็นบรรดายาดของลุงคำไผ่พรมสารักอายุหกสิบแปดปี
จะพุ่งเข้าไปทำร้ายแล้วก็ประชาธรรมนายอดิเรก
สีชมพูหรือว่าตุ้มฮะผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเอาท่อนเหล็กตีลุงคำไผ่
จนเสียชีวิตไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
แล้วก็รีบนำตัวตุ้มขึ้นรถไปเลยครับ ค่ะ
สามจุดที่ตำรวจเนี่ยพาตุ้มไปทำแผนครับ
จุดแรกคือบ้านของลุงคำไผ่ผู้เสียชีวิต
ส่วนจุดที่สองเนี่ยก็อยู่ที่ร้านค้าที่ในตุ้มผู้ต้องหา
มาโหกเวกโวยวายแล้วก็ปล่อยลมรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของร้าน
ส่วนจุดสุดท้ายคือบ้านยายของในตุ้มที่ตำรวจเนี่ยไปตามจับกลุ่มตัวมาได้ครับ
คุณผู้ชมจำได้ไหมจุดที่สองที่บอกว่า ไปตุ้มเนี่ยไปปล่อยลมมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของร้าน
นั่นคืออีกคนนึงที่โดนตุ้มทำร้ายด้วยนะ แต่ละจุดที่นำตัวตุ้มไปทำแผนครับก็จะมีญาติกับ คนที่รู้จักในคำไผ่เนี่ยมารอดู ค่ะ
รอดูการทำแผนอยู่ด้วยอารมณ์ที่มันยังแค้นอยู่อะ จะเข้าไปประชาทัณฑ์ซะให้ได้โดยเฉพาะลูกชายกับหลานสาวของลุงคำไผ่ครับ ครับ
ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเลยฮะทนไม่ไหวครับบอกว่าอะไรนะนรกส่งมาเกิดบ้าง ไม่ตายดีแน่บ้าง ตำรวจก็ต้องคุ้มกันไว้อย่างแน่นหนาเลย ใช่ โอ้โฮ
ส่วนลูกชายของนายคำไผ่ครับอย่างคุณอาคมอายุสามสิบแปดปี เล่ากับนักข่าวเล่าให้นักข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยนะ ครับ
พอเห็นไอ้ ตุ้มเนี่ยนะคนก่อเหตุเนี่ย มันอธิบายมาเป็นความรู้สึกไม่ได้อะเนี่ย
เสื้อยืดขาวเนี่ยคนต้องโอ้โหโอบไปเลยอะ พาเดินออกไปเลย ยืนยันว่าไม่อโหสิกรรมให้ในตุ้ม ฮะ ครับ
และอยากให้ตุ้มเนี่ย ตายตามพ่อของตัวเองไปเลย
จริง อืม ๆคงทำอะไรไม่ได้ อืมคือมันไปหาพ่อถึงในบ้านเลยเนาะพี่ อืม พ่อบอกเนี่ย พี่นิดเดียวเอาโหสีให้มันได้ไหม พี่อยากให้เขาได้รับโทษยังไงบ้าง แล้วอยากอยากบอกกับคนอื่นยังไง
อยากให้มันเป็นเหมือนพ่อผม วินาทีที่เห็นหน้ามันครั้งแรกนะพี่ตอนนี้มันเดินลงจากรถมาไหมพี่ อยากอยากอยากให้ไปอยู่กับพ่อผมเหลือเกิน
นอกจากบรรดายาดแล้วก็ลูกหลานของลุงคำไผ่ที่มาดูการทำแผนแล้วนะคุณผู้ชม
พ่อของคนก่อเหตุก็มา พ่อสมศักดิ์ครับอายุหกสิบปียอมรับว่าตุ้มลูกชายพ่อมันป่วยทางจิต
ติดยาด้วย ถ้าไม่ได้กินยาต่อเนื่องเมื่อไหร่นะโอ้โหมันคลั่งเลยล่ะ ค่ะ
แล้วลูกชายพ่ออาการหนักขึ้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ ภรรยาเสียชีวิตไปครับฟังคุณ พ่อสมศักดิ์นะฮะ อ๋อค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเราเคยกังวล
หรือว่าเคยคิดอยู่ไหมคะว่าวันหนึ่งลูกเราเนี่ย
หวัดเลยในวันนี้นะครับ